คนเขาเห็นเหตุการณ์พลเมืองดีเขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
เห็นเลยค่ะว่าวัยรุ่นยกพวกตีกันมีทั้งเสียงคล้ายกับเสียงปืน
มีเสียงคล้ายกับปลาระเบิดหรือไม่อย่างไร

คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะเขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเอาไว้นะคะ
ก็ต้องถ่ายในลักษณะที่อยู่ไกลหน่อย
ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็ไม่กล้าไปใกล้
เพราะว่าเห็นวัยรุ่นที่ตีกันเนี่ยมีเสียงโอ้โหไม่แน่ใจเสียงปืนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าใช่ระเบิดไหมแต่มันมีเสียงดังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีขี่รถจักรยานยนต์หนีกันไปมีวิ่งหนีกันไป
ทุ่มเมื่อคืนหน้าสวนสุขภาพคลองลัดโพค่ะ
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

ทีนี้ค่ะจากคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้
เดี๋ยวมาดูภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพมุมสูง
ภาพนี้ค่ะนี่ฮะจะเห็นว่ามีกลุ่ม นี่นะคะเป็นกลุ่มควันแบบนี้ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ควันนี้มันเป็นระเบิดปิงปอง
มันเป็นอะไรที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ใช้ก่อเหตุหรือเปล่า ครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามีนักเรียนช่างนะคะ มาบนถนนหน้าสวนสุขภาพ
คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการปาระเบิดปิงปอง แล้วมีควันขาวอยู่อย่างนี้ค่ะ
นี่จะมีสองสามคนนะฮะมีคนขี่คนหนึ่งอีกสองคนอยู่ข้างล่าง
แล้วพอระเบิดปลาไปแล้วเนี่ยสองคนนี้เหมือนกับวิ่งเข้าไปในสวนสาธารณะ
อีกคนนึงขี่จักรยานยนต์ออกไป เห็นไหม นี่ค่ะ ตำรวจสภพระประแดงเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ทะเบียนหนึ่งกไก่งองูห้าหนึ่งหกเก้าสมุทรปราการ รถจักรยานยนต์พลิกคว่ำอยู่ค่ะ
มีคนเจ็บนะคะคนเจ็บอายุเพิ่งสิบห้าเองค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่านายอาชิตะค่ะได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา
ก็มีการประถมพยาบาลแล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เพื่อนของคนเจ็บก็อายุน้อยเนี่ยอายุสิบหกค่ะ
ชื่อน้องไทยน้องไทยก็บอกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมากับคนเจ็บนะคะ
ตัวคนเจ็บเขาเป็นคนขี่ตัวน้องไทยเนี่ยนั่งกลาง
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไปเจอคู่กรณีขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
แต่คู่กรณีโอ้โหมากันห้าคันมีอยู่สิบคน
แล้วมีการตะโกนท้าทายกันก็มาดิลักษณะประมาณนี้
แล้วมีการตะโกนคำหยาบใส่กัน กลุ่มของคนเจ็บเขาบอกเขาจอดนะคะ ครับ
เพื่อดูว่าเอ๊ะเสียงมันมาจากไหนเสียงใคร
แล้วคู่กรณีคือคว่างระเบิดใส่เลยค่ะ จังหวะที่กลุ่มคนเจ็บเขาจอดนะคะ
คู่กรณีคว่างระเบิดปิงปองใส่หนึ่งลูกเขาก็เลยรีบวิ่งหลบหนีกันไป
ก็หนีเข้าไปในสวนสุขภาพอะนะคะเพื่อนที่เจ็บเนี่ยก็พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แต่ถูกคู่กรณียิงใส่ ไม่ใช่แค่ปาระเบิดปิงปองใส่ ยิงใส่อีกสองนัด โอ้โห
นัดเนี่ยมันเข้าที่ข้อเท้าก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
หลังจากนั้นคู่กรณียังไม่หยุดนะคะระเบิดมาอีกลูกค่ะ
นี่ค่ะคว่างระเบิดใส่อีกลูกนึง แล้วกลุ่มก่อเหตุ
ใช่ค่ะหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ค่ะเหมือนกับว่าเขาเคยมีเรื่องบาดหมาง
กันมาก่อนสาเหตุมันก็ไม่มีอะไรเลยสาเหตุคือมองหน้ากัน
ก่อนหน้านี้สองฝั่งทั้งฝั่งคนเจ็บกับฝั่งผู้ก่อเหตุ
บอกว่าก็ยอมรับว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนแต่ก็แค่มองหน้ากัน
พอมองหน้ากันปุ๊บมีการเอามีดชี้หน้ากันนี่นะคะ
ทางฝั่งคนเจ็บบอกว่ากลุ่มผมเนี่ยนะได้แค่ตะโกนด่า
กลุ่มนั้นน่ะเคยเอามีดชี้หน้าพวกผม ก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งเนี้ย
มันสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ครั้งก่อนที่มองหน้ากันเอามีดชี้หน้ากัน
ก็เลยยอมรับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษา
ที่แบบรุ่นต่อรุ่นมีปัญหากันมาแบบนี้
โดยเฉพาะวันสถาปนาก็จะต้องมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
ซึ่งก็เหมือนกับช่วงนี้เป็นช่วงสถาปนาของสถาบันคู่อริด้วย
อันนี้เพื่อนของคนเจ็บเขาให้ข้อมูลเอาไว้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ฝั่งนู้นมาก็ตะโกนด่าพวกผมเลยครับ
เขาบอกว่ามาดิมาดิสักพักผมก็จอดดูว่าใครตะโกนด่า
พักพอมันขี่วนมามันก็ปลาระเบิดมาเลยครับพวกผมเลยวิ่งกันเลยครับ
เราสถาปนาอะไรพวกนี้ครับยังไงก็แบบมันก็ต้องมีตีกันอยู่ครับ
เราก็ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่า แบบวันนั้นสถาปนาก็
มันก็ต้องมีแบบพกระเบิดพกปืนอะไรบ้างครับแบบว่าไปพ่นบล็อกอะไรพวกนี้ครับ
ก็เคยมีปากเสียงกันมาก่อนครับ
ก็ฝั่งนู้นเคยเอามีดชี้หน้าผมแล้วผมก็ตะโกนด่ากัน
ก็ผ่านมาได้นานอยู่ครับ

ก็ไม่ถึงปีครับได้ประมาณหนึ่งเดือนได้ครับ
น่าจะแบบมีแบบปากเสียงอะไรกันพวกนี้แหละครับ
แล้วแบบ ใช่ครับมองหน้าหาเรื่องอะไรพวกนี้ครับ ไม่คือหมายถึงว่ามองหน้ากัน
โอ้โหเพื่อนของคนเจ็บบอกว่าช่วงวันสถาปนามันก็มีกันบ้าง
พกอาวุธพกระเบิดพกมีดพกปืนกันโอ้โห
เนี่ยค่ะครับเราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
สวนสาธารณะคลองลัดโพค่ะ
ตอนเกิดเหตุนะคะตอนนั้นก็ยังมีคนวิ่งออกกำลังกายกันอยู่ในสวนอยู่เลย
แล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้จังหวะที่เกิดเหตุเกิดเรื่องพอดีนะคะ
นายอำนวยบุญมีอายุห้าสิบสองปีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสวนสุขภาพคลองลัดโพประตูหนึ่ง
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนั่งอยู่ในป้อมยาม
เห็นกลุ่มวัยรุ่นคล้ายนักเรียนช่างขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันมาตะโกนด่ากันมาท้าทายกันกลางถนน
แล้วเห็นกับตาเลยว่าปลาระเบิดน่าจะเป็นระเบิดปิงปองควันเนี่ยฟุ้งทั่วถนนเลยนะคะ
แถวนั้นยังมีคนวิ่งยังมีคนออกกำลังกายกันอยู่เขาตกใจเขาแตกตื่นกันหมดค่ะ
พอปลาระเบิดเสร็จยังมีการขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงกันอีกเท่านั้นไม่พอปลาระเบิดซ้ำไปอีกลูกหนึ่งอีก
นี่เจ้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าผมเห็นกับตาแล้วเห็นเลยว่าเด็กที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์อะ
ถูกยิงจนรถเสียหลักล้มลงไป ตอนแรกยังแอบตกใจว่าอุ้ยไม่รู้ว่าอีกกลุ่มนึงจะมายิงซ้ำหรือเปล่า
แต่ยังดีที่ไม่มายิงซ้ำก็ปลาระเบิดอีกลูกใส่แล้วก็หนีกันไปอะค่ะทางกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ไม่เห็นครับ เห็นแต่ดังตุ้มตรงนี้แล้วก็เป็นควันขึ้นแค่นั้นครับ
ยังไม่มีตำรวจมาครับตอนนั้น
พวกที่มาออกกำลังกายเขาโทรแจ้งตำรวจ
แล้วเขาตกอกตกใจกันไหมตอนช่วงจังหวะนั้นอะ
ก็มีครับพวกที่วิ่งเขาก็มายืนดูกันอยู่ตรงหน้าประตูเต็มนะครับ
ทางผู้กำกับสพพระประแดงบอกว่าตอนนี้นะคะรู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
รู้ตัวทั้งมือยิงและมือปลาระเบิดนะคะวันนี้ประสานผู้ปกครองแล้ว
ครับให้นำตัวมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่น่าจะดีกว่านะคะ
ได้สอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีกันตามขั้นตอนอย่าหนีนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้เพราะว่ารู้ตัวแล้วแต่ว่าวันนี้ค่ะ
เป็นวันสถาปนาของสถาบัน ก็เลยยังไม่ได้เจอตัว
ตำรวจก็บอกเลยว่าก็นี่แหละมันเป็นเรื่องของความบาดหมางกันระหว่างสถาบัน
สองฝ่ายน่าจะไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำแล้วก็มาหาเรื่องกัน
ฝ่ายคนเจ็บเขามีกันแค่สามคนครับฝ่ายกลุ่มที่ก่อเหตุมากันเป็นสิบคนนะคะ
คนเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังกังวลใจเรื่องของความปลอดภัย
ทางฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าตราบใดที่ยังจับกลุ่มที่ก่อเหตุไม่ได้
เขาก็กลัวว่าหลังจากนี้ไม่รู้จะมีการแก่แค้นเอาคืนอะไรกันหรือเปล่า
เขาก็กังวลเรื่องนี้ด้วยนะคะส่วนจุดเกิดเหตุมันก็ค่อนข้างมืดนะคะ
แต่ว่ามันก็มีคนนะตามภาพที่แบบพลเมืองดี
เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาถ่ายเอาไว้อะค่ะ แม่เมื่อวานก็เพิ่งปาระเบิดกัน
อืม ค่ะ ใช่ไหม ไอ้พวกนี้นะ